ล่าสุดนะครับกรมชลประทานนั้นก็ออกหนังสือเตือนไปยัง
ผู้ว่าราชการ เจ็ด จังหวัดภาคกลางให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้น
หลังจากปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นหลังจากฝนตกอย่างต่อเนื่องครับ
ในขณะที่พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาณขณะนี้นะครับคุณผู้ชม
หลายแห่งยังคงมีระดับและน้ำค่อนข้างสูงครับ
สถานการณ์น้ำล่าสุดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยเฉพาะอำเภอผักไห่อำเภอเสนาและอำเภอบางบาน
ที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
ระดับความสูงเนี่ยเกือบสองเมตรนะครับ
เนื่องจากเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มขึ้นจากเดิม
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เมตรลูกบาศก์ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ทำให้ระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างช้า
นายโบแดงทาแก้วผู้อำนวยการชลประธานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลงพื้นที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ
เพื่อจะชี้แจงให้กับชาวบ้าน
โดยเฉพาะชาวบ้านทั้งฝั่งท้ายประตูระบายน้ำ
และฝั่งที่เกิดน้ำท่วมได้เข้าใจตรงกันนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ชลประธานจังหวัดต้องเปิดประตูระบายน้ำช่วงต้นเดือนตุลาคม

เกษตรกรนั้นยังไม่ได้เกี่ยวข้าว

เกษตรกรจะได้รับผลกระทบเพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งเตรียมรับมือกับมวลน้ำฝนที่คาดว่าจะตกในกลางเดือนตุลาคม

ที่จะทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยเพิ่มสูงขึ้น
หากระบายน้ำฝนในช่วงต้นเดือนตุลาคม
ก็จะไม่ทำให้พื้นที่ริมแม่น้ำน้อยทั้งสามอำเภอ
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดน้ำท่วมเหมือนกับในช่วงนี้ครับ
อย่างไรก็ตามมวลน้ำล่าสุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยายังคงทรงตัวนะครับ
ส่วนฝั่งซ้ายแถวอำเภอท่าเรือยังคงต้องเฝ้าระวังมวลน้ำ
เนื่องจากเขื่อนพระรามหกเริ่มระบายน้ำแล้ว สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ขณะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคุณผู้ชม
นายสุพีพันธ์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ลงพื้นที่ตรวจสอบริมสองฝั่งแม่น้ำท่าจีน
ตั้งแต่อำเภอเมืองจนถึงอำเภอบางปลาม้า
พบว่าขณะนี้มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมแล้วเกือบพันหลังคาเรือน
สั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมกับเร่งระบายน้ำในจุดที่มีน้ำขัง
ร่วมกันแก้ไขปัญหาและเตรียมพร้อมรับมือกับมวลน้ำภาคเหนือที่จะไหลลงมาสมทบครับ
นอกจากนี้ยังสั่งการให้ส่วนท้องถิ่นนั้นนำกระสอบทรายกว่า ห้าหมื่น ใบ
วางกั้นริมถนนทางเข้าหมู่บ้านและให้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
จัดเครื่องสูบน้ำในเขตเศรษฐกิจ พร้อมกับวางแผนป้องกันน้ำเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรครับ
ขณะที่สถานการณ์น้ำในแม่น้ำท่าจีนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ
ส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับฝนที่ตกติดต่อกันหลายชั่วโมงทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาซับพุทธา
อำเภอชนแดนและอำเภอและพื้นที่เทือกเขาหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ไหลหลากเข้าท่วมหลายหมู่บ้านทหารกองพันทหารสื่อสารที่สิบเอ็ด
ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบหก ร่วมกับชาวบ้าน
นำกำลังพลเข้าขนย้ายสิ่งของสัตว์เลี้ยงคนชราเด็กไปไว้ในที่สูง
เบื้องต้นนายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยในอำเภอชนแดนพร้อมกับคณะลงพื้นที่สำรวจน้ำท่วม
และเร่งช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการด่วนแล้วนะครับ
ส่วนหมู่ที่ ยี่สิบ บ้านคอนลงบนใต้ ตำบลลาดแค รถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ถูกน้ำพัดพารถนักเรียน ซึ่งมีนักเรียนอยู่ในรถจำนวนหนึ่งตกถนนลงคลอง น้ำท่วมรถ
แต่ว่ามีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนั้น สามารถจะช่วยกันนำนักเรียนออกจากรถได้ทั้งหมดก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับและล่าสุดนี้กรมชลประทานออกหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี และสุพรรณบุรี
คาดการณ์แล้วว่าจะมีปริมาณน้ำที่เกิดจากปริมาณฝนเพิ่มขึ้น
โดยจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ในวันที่ หก ตุลาคมนี้
ทำให้ต้องระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท
มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ